เนี่ยเขาเขาโวยเลยโวยสรรพสามิตรคือเจ้าหน้าที่มาตรวจนะแล้ว
ด้วย อันนี้คือสิ่งที่เขาคาใจแต่ฟังข่าวนี้ให้จบนะคะ ว่าทางหัว
หน้าสรรพสารมิตรจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงค่ะ
ซึ่งทางฝั่งของผู้หญิงที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายนะ
คุณสุกันดาบุตรสืบสาย
เปิดร้านขายของชำอยู่ที่อำเภอละหารทรายที่บุรีรำ

บอกว่าคุณตำรวจคุณตำรวจตรวจสอบให้หน่อยสิเนี่ย

เขามาบอกฉันว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสารมิตร

ดูกล้องเลยไหมฮะดูวงจรปิดเลยไหมฮะ
ดูจังหวะตอนที่เข้าไปค้นหน่อยค่ะ

เห็นไหมมาจอดรถข้างหน้าเป็นรถสี่ประตู
แล้วเดินลงมากันทั้งชายทั้งหญิงแปดคน
นี่ลงมาแล้วนะฮะลงมาจากรถแล้วก็เดินวนไป
เวียนมาอยู่หน้าร้านขายของชำนะฮะ
เพราะว่าตัวคุณสุกัญญาเองป้าสุกัญญา
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านไปทำธุระอยู่ในห้องน้ำ
สักพักได้ยินเสียงเรียกตะโกนอ้าวเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของอยู่ไหน
แต่ออกมาก็ตกใจเพราะว่าโอ้โหมีกลุ่มนี้

ใช่แล้วเขาก็ถามว่ามีเหล้ามีบุหรี่หนีภาษีไหม
คุณป้าสุกัณดาก็บอกว่าไม่มีไม่มี

ค้นตู้เสื้อผ้าลิ้นชักของใช้ส่วนตัว
แล้วมันไม่มีเอกสารไม่มีหมายค้นอะไรเลย
คือป้าบอกแบบนี้บอกไอ้สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าการค้นหน้าร้าน

คุณผู้ชมในห้องนอนไม่มีวงจรปิดแต่ป้าพาไปดู

นี่ บอกว่าโอ้โหพวกเจ้าหน้าที่นะมารื้อตู้เลย
เข้ามาถึงห้องนอนแรกแล้วเข้าไปถึงห้องนอนลูกอีกคนนึง
ลื้อแบบนี้บอกให้ป้าลื้อดูซิมีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า

แล้วถามว่าป้าสุดท้ายเจออะไรไหม
เจอเป็นบุหรี่หนีภาษีหกซองบนโต๊ะทำงานสามีป้า
แล้วก็เลยถามไงป้าบอกว่าโอ๊ยบุหรี่อันนี้เหรอ
สามีป้าเขาฝากเพื่อนซื้อมาสูบเองไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อค่ะให้ป้าเซ็นเอกสาร
ป้าก็ไม่ได้อ่านหรอกว่าเอกสารนั้นมันเขียนว่าอะไร
พอเซ็นแล้วมาดูทีหลังไงเอ้ามันเป็นการเซ็นรับผิดนี่
ว่ามีไว้เพื่อขายสินค้าไม่ได้เสียภาษี
ป้าบอกว่าโหยแล้วยังไงต่อจะต้องขึ้นศาลเลยเหรอ
ป้าไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับหรอกเจ้าหน้าที่บอกว่าอะ

งั้นป้าจ่ายมาตรงนี้ละกัน สามพันหก
สุดท้ายพาป้าไปที่อำเภอทำเรื่องปรับไม่ใช่สามพันหกนะ
ลดมาเหลือ สองพันสี่ร้อย แล้วปล่อยตัวป้าออกมา
บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้าเจอนะ
ปีก่อนป้าโดนจับบุหรี่หนีภาษี
รอบนั้นป้าเข็ดใครจะทำผิดอีก
คือตอนนั้นป้าเปิดร้านชำใหม่ป้าไม่รู้
มีคนก็เอาบุหรี่มาขายให้ป้าวางขายที่ร้าน
เห็นมันถูกดีป้าก็เลยรับมา

ป้าเนี่ยหลังจากครั้งแรกที่โดนนะป้าเข็ดเลย
ไม่เอาทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าเถื่อนอะไรเหล้าปลอมอะไรมาขาย

แต่คราวนี้ป้างงว่ากลุ่มผู้ชายหญิงกลุ่มนี้เข้ามาได้ยังไง
หมายก็ไม่มีและอีกอย่างมันบุกรุกเข้ามาถึงห้องนอนเลย

สามีป้าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย

คะ เขาถึงกล้าเข้าบ้านเรา
บุกรุกบ้านเราได้ยังไง เพราะว่าอย่างนี้นาย เออ
ครับแล้วเรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นพี่อยากจะฝากอะไรถึงสรรพสามิตบ้าง
ฝากถึงว่ามีด้วยเหรองานหน่วยงานแบบนี้
มีคนในบ้านได้ด้วยเหรอ
ก็อยากรู้ว่าบุหรี่จะเอามาสูบแค่แพ็ค
เหลืออยู่หกซองเนี่ย มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยหก
ซองมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอป้าถามมาแบบนี้
ยันเนี่ยเพราะว่าผัวป้าเป็นคนสูบเท่านั้นเอง
ส่วนเนี่ยผัวของคุณป้านะคุณโมโหมากเลย ใช่ค่ะ
พานักข่าวมาดูมาดูสิที่มันเข้ามาลื้อมาค้นในห้องนอนเนี่ย
มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไง บุกรุกหรือเปล่า นี่ชี้ให้ ดูเลยนะ
อันนี้ทางฝั่งของคนที่เขาบอกว่าโดนบุกรุกนะ
ใช่ค่ะคือสามีของป้าเนี่ยเป็นอดีตทหารพรานที่ชายแดนนั่นแหละคุณผู้ชม
ทีนี้เราฟังในมุมของของคุณป้ามุมของสามีไปแล้วใช่ไหม
เราไปถามหัวหน้าสรรพสามิตรประโคนชัยหน่อยค่ะ

ท่านก็บอกว่าอ๋อร้านป้าแกเนี่ย
เคยมีประวัติไงโดนจับขายบุหรี่ปลอมไม่ใช่บุหรี่หนีภาษีนะ
และล่าสุดมันก็มีข้อมูลอีกว่าแอบเอาบุหรี่ปลอมมาขายในร้านอีก
ทีนี้สรรพสามิตก็เลยไปตรวจสอบตามหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็แต่งเครื่องแบบแสดงตัวแล้วไง
แสดงว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ทั้งชายหญิงกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่จริง
ใช่แล้วแสดงตัวแบบนี้แล้วไปเจอบุหรี่ที่เป็นบุหรี่ปลอมหกซอง
เอาตรวจในบ้านเจ้าของร้านอะเป็นคนพาไปตรวจเอง

แต่ถ้าในฝั่งป้าป้าบอกว่าป้าก็กลัวไง
มากันตั้งหลายคนอยู่จะขอเข้าไปในห้องในบ้าน

คือแต่ฝั่งหัวหน้าสรรพสามิตเขาบอกว่านี่ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะ
แล้วเรื่องของการปรับเนี่ยมันก็เป็นการปรับตามระเบียบ
อันนี้คือฝั่งหัวหน้าชี้แจงมาแบบนี้คุณผู้ชม
เราฟังความทั้งสองด้านสองฝั่งแล้วนะ